ใช่ค่ะนัดกันไว้ไม่พลาดเลยนะคะ

ก็ครึ้มๆตั้งแต่บ่ายๆแล้วนะพี่อุ๋ยเอาจริง

เย็นเย็นค่ำๆวันนี้นะครับในกรุงเทพนะฮะการจราจรติดขัดทีเดียวนะครับ
กรุงเทพในเขตที่ฝนตกหนักๆเลยช่วงเย็นวันนี้เนี่ยเขตจตุจักรนะฮะ
บางซื่อลาดพร้าวหลักสี่บางเขน บางแคด้วยนะ
ภาษีเจริญบางกอกใหญ่ธนบุรีคลองศาล ราชบุรณะด้วย
ฝั่งตรงข้ามก็อาคารของการบินไทยนะครับ
มุ่งหน้าไปห้าแยกลาดพร้าวนี่ก็นี่ฝนตกน้ำท่วมขังนะครับ สุทธิสารดินแดงไม่ไม่ไกลจากไทยรัฐนะครับ
นี่ฝนก็ตกหนักนะฮะน้ำท่วมขังบนผิวถนนเช่นกันนะครับ
คุณผู้ชมครับ ก็ต้องรอดูว่า คืนวันนี้จะเป็นยังไง
โอ้โห นี่ช่วงที่ซาซาไปแล้วนะซาซาไปหน่อยหนึ่งช่วงนี้
หกโมงเย็นหกโมงกว่า ฝนเริ่มซาเม็ด ค่ะ
แต่น้ำยังรอการ ระบายอยู่ คือมัน ต่อเนื่องมา ตั้งแต่สัปดาห์ ที่แล้วนะ นี่ก็เป็นบริเวณ ก่อนถึง ห้าแยก ลาดพร้าวกลับ รถยูเทิ ค่ะ
ใช่ค่ะพี่อุ๋ย ใช่ไหม
คือหลายที่อะ ย่านโซนลาดกระบังยันไปปทุมธานีนั่นก็หนักนะฮะ
ไม่รวมต่างจังหวัดนะฮะลาดกระบังนะครับลาดกระบังในกรุงเทพนะฮะ
ฝนตกหนักเช่นกันนะฮะก่อนหน้านี้ก็ถูกน้ำท่วมขังไปก่อนแล้วนะครับ
นี่ฮะชาวบ้านยังเดือดร้อนอยู่หลายชุมชนนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่เขตลาดกระบังนะครับทุกผู้ชมครับ
ชุมชนมาเรียลัยอยู่ติดกับคลองประเวทบุรีลมนะฮะ
น้ำท่วมทั้งซอย นี่เห็นไหม
นี่ล่าสุดนะขณะนี้นะฮะ สิบเก้านาฬิกา ค่ำตอนนี้นี่เอง
น้ำในซอยนี้สูงประมาณห้าสิบเซนติเมตร โอ้โห

นู่นคุณพี่จะขี่จักรยานไปไหนก็ไม่รู้ ใช่ ก็ต้องค่อยๆไป อะค่ะ
สงสัยจำเป็นต้องไปซื้อของข้างนอกหรือเปล่า
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ คือถ้าบ้านไหนกันได้ทันก็ไม่ทะลักเข้าบ้าน
แต่ว่าในซอยนี่อันนี้นี่จักรยานเห็นไหม
ครึ่งล้ออยู่นะนี่นะคะ
วังล้มนะ ผมน่ะเป็นห่วง เออเห็นไหม
มีอยู่หลังหนึ่งนะฮะทุกผู้ชมครับที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
นี่เมื่อช่วง บ่ายวันนี้นะครับคุณจิรายุทธ์บุญชู
เดินลุยน้ำเข้าไปในซอยนะมีอยู่บ้านหลังหนึ่งนี่
คุณนุกูลนี่ฮะบ้านหลังนี้นะฮะ
ชั้นหนึ่งของบ้านนี่เข้าไปแล้ว อ่านี่นะฮะ ค่ะ
คุณนุกูลบอกว่าปีนี้น้ำท่วมหนักกว่าหลายปีที่ผ่านมานะฮะ
แต่ถ้านับกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปี ห้าสี่ ที่ว่าท่วมหนักๆอะ
ตอนนั้นเขตแถวนี้ก็ท่วมหนักแต่ว่าลงเร็ว
ปีนี้ ท่วมมาเร็วเหมือนกัน แต่ลงช้า
นี่น้ำท่วมขังที่บ้านมาห้าวันแล้วยังไม่ลงเลยนะฮะ
แล้วที่มันหนักหนาสาหัสเข้าไปอีกก็คือปริงฮะ
นี่จับใส่ขวดเอาไว้พี่นุกูลบอกนี่ปลิงมันมากับน้ำด้วย
บางทีไม่ทันระวังมันก็มาเกาะตามตัว
แค่นิดเดียวครับไม่เยอะครับแค่ปิ่มพื้นครับ

ต้องมาอยู่ชั้นสองอะครับ
ห้องน้ำก็เข้าไม่ได้แล้วครับปิงเยอะครับ
ก็ตอนนี้ก็คือทั้งสู้กับน้ำสู้กับลิงไปด้วยครับ

ในมุมคุณลุง อยากได้ห้องน้ำก่อนเพราะมันจะลำบากแล้วครับ
ห้องน้ำมันเข้าไม่ได้ อืมตอนนี้ในส่วนของห้องน้ำเพราะว่าอยู่กันหลายคนนะลุงเนาะ
ครับผม อืมห้องน้ำ เข้าไม่ได้เลย น่าเห็นใจ ใช่ค่ะ
คือปลิงเยอะเยอะสัตว์เลื้อยคลานเยอะเยอะที่มากับน้ำเนี่ย
แสดงว่าน้ำมันนิ่ง แสดงว่ามันใหญ่เลยฮะ ค่ะ
วันแล้วมันไหลไม่ไหลเลยน้ำอะ นี่นะฮะ
ส่วน รถยนต์ในอาคารจอดรถชั้นใต้ดินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารรัฐกระบังนะฮะที่เคยมีภาพเนี่ยฮะ
ติดค้างอยู่สิบกว่าคันเนี่ยล่าสุดวันนี้
นำออกมาจากพื้นที่ได้หมดแล้วนะครับ
พื้นที่โดยรอบทั้งในสถาบันแล้วก็รอบนอกยังมีน้ำท่วมขังอยู่
แต่ที่นี่เขาจะมีการทำแก้มลิงเอาไว้นะ มีแก้มลิงรองรับน้ำอยู่
แต่ก็ยังมีเนี่ยฮะเจอปัญหาเข้าไปอยู่นะฮะ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบนะครับพบว่าระดับน้ำในคลองประเวทบุรีลม
คลองพระองค์ชายานุชิตซึ่งไหลลงคลองสำโรง แล้วถึงจะไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทยเนี่ยนะฮะ
ส่วนคลองบางขนากหรือว่าคลองแสนแสบ ที่ไหลลงสู่แม่น้ำบางประกง
ตอนนี้ระดับน้ำทุกคลองยังสูงนะครับ การระบายน้ำออกจากพื้นที่ชุมชนซอย
แล้วก็บ้านของชาวบ้านในเขตรัฐกระบัง จึงระบายออกได้ช้านะฮะ
ส่วนงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรทมทั้งกรมชนก็กำลังเร่งดำเนินการแก้ไขกันอยู่
แต่ล่าสุดวันนี้ทางกรทมออกประกาศแจ้งเตือนนะครับ
คนกรุงเทพในพื้นที่เจ็ดเขตนี่นะฮะ
ให้เฝ้าระวังน้ำท่วมขังจากฝนที่จะตกในช่วงนี้ด้วย
นี่ดอนเมืองสายไหมคลองสามวาหลักสี่บางเขนจตุจักรและลาดพร้าว
ค่ะโอ้โหน่าเห็นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน
แล้วคุณผู้ชมเวลาฝนตกรถติดน้ำท่วมแล้วเรียกแท็กซี่ลำบากกันไหมคะ

มันเป็นไปได้จริงเหรอ เป็นไปได้จริงจ้า วันนี้เรามาดูกัน

คือไม่ตอบอะไรเลยแล้วก็ขับออกไปขอบคุณนะที่จอด

อะคันนี้ยังดีหน่อยบอกว่าไม่ไปขอบคุณนะจ๊ะ
ขั้นต่อไปคือวิ่งไปหาเลยให้เขาเห็นว่าเออเราพยายามนะเราอยากขึ้น เตยนอกไป

ก็คือไม่ไปไม่ไปไม่ไปโอ้งงจน
สุดท้ายแกดีนะถ่ายเอาไว้ว่าพี่เขารับฉันจริงๆเว้ยขอบคุณพี่เขามาก
น้ำตาจะไหลพี่คือทำบุญกุศลครั้งใหญ่จริงๆ
สรุปวันนี้เรียกไปทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสาม คัน
ทุบสถิติเรียกแท็กซี่มากที่สุดในชีวิตค่ะ
เจ้าของคลิปโพสต์เอาไว้แบบนี้เลยนะคะ
ฝนตกน้ำท่วมนิดหน่อย
เรียกจากสี่แยกอโศกขึ้นชื่อรถติดอยู่แล้ว

เรียกอโศกจะไปลงวัดคลองเตยนอก
แต่เรียกรถแท็กซี่ทั้งหมด ยี่สิบสาม คัน

แล้วประเด็นคือแท็กซี่แต่ละคันที่ไม่ยอมไป
เขาก็อ้างเหตุผลกันไปต่างนานา
บางคันโมโหใส่บ้างอะไรบ้างอ้างโน่นอ้างนี่
สุดท้ายขอบคุณพี่แท็กซี่คันที่ ยี่สิบสี่ ที่ยอมไปส่งค่ะ นี่

คลิปนี้แชร์ออกไปคนวิจารณ์เยอะมากนะคะ
ทีนี้ค่ะการไม่รับผู้โดยสาร
การปฏิเสธผู้โดยสารมีความผิดหรือไม่อย่างไร

ก็คือกรมการขนส่งทางบกนะคะก็ได้ข้อมูลมาว่า
ตามพรบจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ระบุ ชัดเจนมาหลาย คันแล้ว
ห้ามแท็กซี่ปฏิเสธไม่รับจ้างบรรทุกคนโดยสารโดยไม่มีเหตุอันควร
แต่น่าจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ตนหรือคนโดยสาร
กรณีที่ประสงค์จะไม่รับจ้างต้องแสดงป้ายงดรับจ้าง
แต่ถ้าปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารโดยไม่มีเหตุผล
มีความผิดตามกฎหมายนะคะต้องระวังโทษปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท
ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันว่า
การเตรียมปรับราคาค่าแท็กซี่ใหม่มีการพิจารณาอยู่ใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
อัตราค่าแท็กซี่ใหม่อะค่ะแท็กซี่มิเตอร์เนี่ย
แต่ทีนี้ถ้าเกิดปรับราคาใหม่ บริการก็ต้องดีขึ้นนะ
ถ้ามันแพงขึ้นบริการต้องดีขึ้นนะอย่าปฏิเสธการรับผู้โดยสารได้ไหม
ก็เป็นเสียงที่ทาง ผู้ที่ใช้บริการรถแท็กซี่เขาก็พูดกันมานานแล้ว ค่ะ
เขาไม่มีปัญหาเลยถ้าจะขึ้นค่าแท็กซี่ให้กับบรรดาพี่แท็กซี่ทั้งหลาย

ใช่ค่ะแต่ก็ขอบริการเราให้ดีด้วยได้ไหมพร้อมจ่ายนะคะ แต่ต้องบริการให้ดีด้วยนะคะ ครับ
ก็เข้าใจนะเวลาฝนตกรถติดอะแต่แหมยี่สิบสามคันอย่างนี้พี่มารับคันที่ยี่สิบสี่เลยเหรอโอ้โหดูสิ
ทุกผู้ชมครับแวะไปดูลำปางหน่อยนะฮะลำปางนี่ก็ฝนตกหนักนะครับดอยขุนตาน
ฝนตกหนักแล้วน้ำป่าเนี่ยไหลหลากลงมาเข้าท่วมพื้นที่ของชาวบ้าน
โพสต์คลิปวีดีโอนี่เป็นงานศพของคุณตานะคุณตาอายุแปดสิบเก้าปีนะครับ
เป็นชาวอำเภอห้างฉัดนะฮะ วันนี้มีกำหนดการต้องชาปนกิจนะครับ
แล้วน้ำป่ามันไหลหลากเข้ามาท่วมพื้นที่หมู่บ้านกับวัดพอดีนะครับ
ลูกหลานก็ตัดสินใจว่าเอาละยังไงก็ต้องไปละ
ช่วยกันลากรถบรรจุประสาทของคุณตาลุยน้ำท่วม ออกจากวัดบ้านจำนะฮะ
เพื่อไปชาปนกิจที่สุสานนะฮะ
ถนนในชุมชนน้ำท่วมขังนะครับรถก็เนี่ยฮะ
เห็นไหมฮะ ไปลำบากหน่อยก็ต้องช่วยกันเคลื่อนขบวนไปนะครับ
วัดบ้านจำนะฮะอยู่ในพื้นที่หมู่หก ตำบลปงยางคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง

คุณผู้ชมคะมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะถนนพหลโยธินจากแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าแยกกำแพงเพชร
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสถานการณ์น้ำนี่นะคะ
คือเราพยายามจะตรวจสอบสถานการณ์น้ำล่าสุดให้ตอนนี้สำหรับในพื้นที่กรุงเทพหลายๆจุดที่ฝนตกน้ำท่วมแล้วรถติดด้วยนะคะ ครับ
กล้องตัวที่หนึ่งของเราเนี่ยก็คือเป็นกล้องวงจรปิดถนนผลโยธินจากแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าแยกกำแพงเพชร
ช่องทางด้านซ้ายมีน้ำท่วมค่ะ รถก็เคลื่อนตัวได้นิดหน่อย อืม
เคลื่อนตัวได้ช้าสลับหยุดนิ่งนะคะกล้องตัวที่สองค่ะ
ฝั่งตรงกันข้ามค่ะเป็นจากกำแพงเพชรมุ่งหน้าไปห้าแยกลาดพร้าว
รถหนาแน่นนะคะโดยเฉพาะ ห้าแยกลาดพร้าว ครับ
รถติดเคลื่อนตัวช้านะคะก็ไปได้เป็นรอบๆตามจังหวะสัญญาณไฟ
ส่วนกล้องตัวที่สามค่ะวิภาวดีฝั่งขาออก
บริเวณสะพานข้ามแยกลาดพร้าวมุ่งหน้าลงถนนพหลโยธิน
รถเยอะค่ะก็ไปได้ช้าเหมือนกันนะคะ
ด้านหน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ยังมีน้ำท่วมอยู่บ้าง
ด้านซ้ายสุดนะคะจะมีน้ำท่วมอยู่นะคะ
ทางสถานีวิทยุจราจรสวพเก้าหนึ่งบอกว่า
วิภาวดีรังสิตจากหอการค้าไปทางดินแดง
ฝั่งกลับกันจากดินแดงไปหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ก็ทำให้การจราจรกรุงเทพชั้นในได้รับผลกระทบรถติดหลายเส้นเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปอะนะคะก็
บอกว่าก็คือยังน้ำท่วมขังอยู่ในหลายจุดนะคะ
เราก็พยายามที่จะอัปเดตข้อมูลคุณผู้ชม
เพราะเชื่อว่าตอนนี้หลายท่านยังอยู่บนท้องถนนกันอยู่ค่ะ
ปัญหาอยู่ในช่วงหลายพื้นที่ยังหนักอยู่จริงค่ะ